คุณผู้ชมครับช่วงที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าสามเดือนที่ผ่านมาเนี่ย
มันก็เป็นสามเดือนแห่งความวุ่นวายของชาวบ้านที่บ้านกกอก ใช่ค่ะ
ทั้งเรื่องของคดีความทั้งเรื่องของความขัดแย้งในหมู่บ้าน
ทั้งเรื่องครอบครัวของชมพู่เองก็โอ้ยวุ่นวายไปหมดเลย
ชาวบ้านก็ไม่ค่อยจะมีความสุขเท่าไหร่นะฮะ
ทีนี้ชาวบ้านก็บอกว่าอะถือโอกาสนี้แล้วกันนะฮะ
เดี๋ยวทำบุญใหญ่หมู่บ้านละกัน
เดี๋ยวจะมีการทำบุญใหญ่หมู่บ้านวันนี้แหละ
วันนี้เลยนะฮะเมื่อวานนี้ชาวบ้านก็มีการเตรียมสถานที่กันจัดบ้าน
จัดอะไรโต๊ะอะไรต่างนานาเพื่อเตรียมพร้อมในการทำบุญ
เพื่อเอาเลิกเอาชัยกลับมาเอาความเป็นสิริมงคลกลับมานะฮะ
เมื่อวานนี้ที่บ้านกอกก็มีการช่วยกันตัดย่าที่มันลกนะ
ที่บริเวณลานศาลศาลหลักบ้านนะจะโล่งเตียนแบบนี้แหละฮะนะ
เอาเต็นต์ไปวางตั้งไว้สี่เต็นต์นะฮะ
จัดงานบุญเขาเรียกว่าเป็นการทำบุญประเพณีกลางบ้าน
ก็มีทางด้านของพระอาจารย์บุญมาเจ้าอาวาสวัดถ้ำภูผาแอกไปร่วม
ดูอะชี้ให้ชาวบ้านทำกันเตรียมพร้อมเอานั่นนี่ทำอย่างนั้นอย่างนี้กันไป
ตั้งโต๊ะตรงนั้นนะทำเต็นต์ตรงนี้นะถางตรงนั้นให้มันโล่งเตียน
ได้มานั่งกันอะไรแบบนี้เพราะว่าเดี๋ยววันนี้แหละนะฮะ
จะทำบุญกันเพราะว่าต้องบอกว่าเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในปีนี้
ทั้งหมดทั้งมวลโดยเฉพาะสามเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันทำให้ชาวบ้านที่บ้านกกอกเนี่ย
กังวลใจ นะกังวลใจมากจริงแล้วปกติแล้วเนี่ย
จะมีการจัดงานทำบุญประเพณีทุกปีเรียกว่างานบุญเดือนหกบุญกลางบ้าน
หรือว่าบุญเบิกบ้านแต่ว่าระยะหลังเนี่ยหลายปีผ่านมา
มันขาดช่วงไปหลายปีไม่ค่อยมีการทำกันเพราะชาวบ้านไม่มีเวลานะฮะ
แล้วปีนี้นะฮะมันเลยเดือนหกไปแล้วแต่มันเกิดเรื่องของทั้งโควิดเอ่ย
ทั้งเรื่องของคดีชมพู่เอ่ยก็เลยไม่ได้ทำอะแต่ว่าครั้งนี้ถือโอกาสแล้วกัน
ทำมันซะเลยนะฮะทำบุญประเพณีกลางบ้านซะเลยนะฮะ
เดี๋ยวพิธีเนี่ยจะเริ่มช่วงเย็นนะฮะเย็นวันนี้นะ
ชาวบ้านจะเริ่มในการนำกรวดหรือว่านำทรายไปร่วมพิธี
ก็จะมีการโยงสายสินจากประรำพิธีไปยังบ้านทุกหลังเลย
คุณผู้ชมรอบหมู่บ้านเลยนะโยงไปเลยทุกหมู่บ้านเลยทุกบ้านเลยนะฮะ
มีพระสงฆ์เจ็ดรูปไปสวดเจริญพระพุทธมนต์เย็นนะฮะ
ทำน้ำมนต์ให้ชาวบ้านนะที่เอากรวดเอาทรายไปร่วมพิธีกัน
นะฮะก็ไปประพรมกันเสร็จพิธีเสร็จปุ๊บชาวบ้านก็จะมีการนำกรวดนำทรายเนี่ย
หวานรอบบ้านตัวเองนะเป็นความเชื่อว่าปัดเป่าสิ่งไม่ดี
ชั่วร้ายออกไปจากบ้านจากหมู่บ้านของเขานะฮะ
พระอาจารย์บุญมาก็จะหามรือกับชาวบ้านเรื่องของการทำสารหลักบ้านใหม่แล้วกัน
นะเพราะว่าสารจริงเนี่ยสารหลักบ้านเนี่ยก็คือหอมพระธรรมหรือว่าสารหลักธรรม
เพราะว่าอยากให้ชาวบ้านเนี่ยนับถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะฮะ
เป็นที่พึ่งไม่อยากให้ชาวบ้านนับถือพูดผีปีศาจนะฮะ
ก็เลยสร้างมาอาสารเก่านี้ยี่สิบปีแล้วเหตุผลที่ต้องทำขึ้นมาใหม่เพราะอะไร
คุณผู้ชมที่เราเล่าข่าวกันในช่วงสามเดือนที่ผ่านมาเนี่ย
มันมีเรื่องความเชื่อศัยศาสตร์ร่างทรงเอ่ยพูดผีเอ่ย
มาว่าอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้นะฮะพระท่านก็บอกว่าอะทำใหม่แล้วกัน
อยากให้ชาวบ้านยึดหลักพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ค่ะ
เป็นที่ตั้งแล้วกันนะฮะในศาลเองก็จะมีพระพุทธรูปปางมารวิชัย
ประดิษฐานอยู่อีกเหตุผลหนึ่งที่มีการทำบุญหมู่บ้านเนี่ย
เพราะว่ามีหมอทำร่างทรงไปทำพิธีที่สารหลักบ้าน
จนอะไรอะจนไฟไหม้สารอืม
มันถือว่าเป็นลางไม่ดีอยากทำใหม่แล้วกันนะฮะ
ทีนี้พ่อแม่ชมพู่เองเมื่อวานนี้ก็ไปช่วยจัดเตรียมสถานที่
แล้วก็ยืนยันด้วยว่าเดี๋ยววันนี้จะไปร่วมงานทำบุญ
จะนำกรวดนำทรายที่บ้านไปร่วมพิธีตามความเชื่อของชาวหมู่บ้าน
กกอกและกกตูมด้วยนะด้านลุงพลเองก็บอกว่าอ่า
เดี๋ยวลุงพลก็จะไปเหมือนกันการทำบุญกลางบ้านเนี่ย
สารหลักบ้านเนี่ยไปแน่นอนเพราะว่าเป็นประเพณีท้องถิ่น
แน่นอนวันนี้ลุงพลกับพ่อแม่ชมพู่จะไปปะกันจะไปเจอหน้ากัน
จะได้คุยกันไหมล่ะในงาน ก็ไม่รู้จะนั่งใกล้กันหรือเปล่านะฮะ
ถ้าปีไหนทำบุญแน่นอนคนในหมู่บ้านต้องไปทุกคน

เดี๋ยววันนี้นักข่าวเราก็คงจะเก็บภาพมาฝากว่าลุงพลกับพ่อแม่ชมพู่
เขาจะคุยกันไหมจะเจอกันไหมจะนั่งใกล้กันไหม นี่งานบุญนะ
งานบุญนะเออต้องไปต้องไปนะ ทำใจให้สบายนะคะ
ให้ถึงพร้อมบริสุทธิ์นะคะงานบุญอ่า
ทีนี้มีอีกหนึ่งเรื่องที่แม่ของน้องชมพู่บอกว่า
รู้สึกไม่สบายใจคือเสียน้องไปแล้วเนี่ย

มันมีประเด็นย่อยงอกออกมาทำให้แม่น้องชมพู่
ไม่สบายใจล่าสุดค่ะถึงขั้นต้องไปโรงพักนะคะ
ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานเพราะอะไร
เพราะว่ามีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งค่ะเขารวมตัวกัน
ชื่อว่ากลุ่มเรารักแม่น้องชมพู่นะคะกลุ่มเนี้ย
เคยมาให้กำลังใจที่บ้านแล้วจู่ก็ไปเปิดรับบริจาค
เอาบัญชีของแม่น้องชมพู่ไปเปิดรับบริจาค
บอกว่าจะร่วมทำบุญ งานครบรอบหนึ่งร้อยวันการจักไปของน้องชมพู่
เราไปถามเลยแม่ของน้องชมพู่ เปิดรับบริจาคจริงเหรอ เออ
แม่น้องบอกว่าแม่และครอบครัวไม่เคยให้เลขบัญชีหรือเปิดรับบริจาค
ที่ผ่านมาเคยเปิดรับเงินสมทบทำบุญน้องชมพู่ก็แค่ช่วงสั้นตอนที่น้องเพิ่งเสียชีวิต
โดยเหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยน้องชายก็คือคุณกระแต
เป็นคนโพสต์เฟซบุ๊ก ให้สำหรับคนที่เขาอยู่ห่างไกล
ไม่สะดวกมาร่วมงานศพได้ร่วมทำบุญ
หลังจากนั้นก็ไม่มีอีกเลยวันนี้ก็เลยเดินทางมาลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานนะคะ
แม่ยืนยันว่าไม่รู้ไม่เห็นไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเปิดรับบริจาค
ผ่านกลุ่มที่ชื่อว่าเรารักแม่น้องชมพู่ค่ะ อืม
อยากให้ฝากถึงคนที่โอเคเขาอาจจะหวังดีกับเรา
แต่ใช้บัญชีตัวเองในการเปิดอะครับแม่ฝากถึงเขาหน่อย ฝากถึงว่า
ด้วยความตั้งใจจริงด้วยความบริสุทธิ์ใจของพวกเขาน่ะ
ไม่อยากให้ทำแบบนี้เพราะว่าตัวเขาเองจะลำบากมาก
เพราะอะไรที่คิดว่าเขาจะลำบาก กระแสสังคมตีกับคนที่มองไม่ดีนะ
มันมีเยอะค่ะพวกเงินบริจาคเงินต่างเราไม่อยากได้รับความช่วยเหลือแล้วแม่
ความช่วยเหลือแม่บอกจริงแม่ก็อยากได้นะความช่วยเหลือแต่ก็ต้องให้มองถึงว่า
ตัวเขาเองจะเดือดร้อนไหมตัวแม่เองจะเดือดร้อนหรือเปล่า
ถ้าทำแบบนี้แบบนี้ไปนะคะ คืออยากคือพูดคำว่าอยากให้หยุด
คืออยากให้หยุดทำแบบนี้ หยุดรับบริจาคอย่าเปิดรับบริจาคเพื่อสาวิตรีและครอบครัวอีกเลยค่ะ
ชัดเจนนะคะอย่าเปิดรับบริจาคเพื่อสาวิตรีและครอบครัวอีกเลยนะคะ
ทีนี้เราไปถามแอดมินของกลุ่มชื่อว่าคุณธีธวัฒน์ทองยอด
คุณธีธวัฒน์ยอมรับว่าเป็นคนให้เลขบัญชีกับคนอื่นที่อยากช่วยเหลือครอบครัวแม่น้องชมพู่จริง
ตั้งใจนำเงินส่วนนี้ไปร่วมทำบุญหนึ่งร้อยวันของน้องชมพู่
แล้วอยากรวบรวมเงินมาสร้างห้องน้ำให้กับบ้านของน้องชมพู่ซึ่งตัวเขาเองเนี่ย
คุณธีธวัฒน์บอกว่าอาจจะคิดน้อยเกินไปไม่คิดว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องใหญ่
ก็เลยออกมาขอโทษสังคมแบบนี้นะคะบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย
ผมขอโทษแล้วก็มีการปิดบัญชีดังกล่าวไปแล้วส่วนยอดเงินบริจาคตอนนี้อยู่ในบัญชีคือ หกพันห้าร้อย บาท
จะนำเงินส่วนนี้มามอบให้กับแม่น้องชมพู่ในวันที่ สิบห้า สิงหาคมนี้
พร้อมกับมีการแสดงหลักฐานเป็นจำนวนเงินที่โอนเข้าไปด้วยนะคะ
ก็เดี๋ยวดูพรุ่งนี้เนอะว่าจะมอบให้ยังไงนะครับ
ค่ะส่วนบรรยากาศวันนี้ก็ต้องติดตามเรื่องของการทำบุญนะคะว่าเนี่ย
ป้าแตนกับแม่น้องชมพู่จะเจอกันไหมจะคุยกันไหม ค่ะ นั่นสิครับ